ส่วนวันนี้นะคะก็มีข่าวจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หลายท่านคงจะได้เห็นภาพกันไปแล้วมีการปล่อยตัว
นะคะคุณเทพไทยคุณมาโนธสองพี่น้อง
ตระกูลเสนพงศ์ค่ะก็ครบเกณฑ์ให้พักโทษได้

บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยหลังจากที่มีการปล่อยตัว
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูเห็นอยู่ในชุดวิ่งนี่คือเขาจะวิ่งแก้บนกันนะคะ
เป็นการวิ่งแก้บนคือเมื่อเช้านี้ทางเรือนจำปล่อยตัว
หลังจากสารดีกาพิพากษาจำคุกสองปีและตัดสิทธิ์การการเมืองสิบปี
มาตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม
คดีที่นายพิชัยบุญเกียรติอดีตนายกอบจนครศรีธรรมราช
เป็นโจทยื่นฟ้องนายมาโนธและนายเทพไทย
กรณีทำผิดพรบเลือกตั้งทุจริตเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราช

นะคะแล้วก็ถูกจำคุกมาแล้วสิบหกเดือน
ครบเกณฑ์ถูกจำคุกสองในสาม
กรมราชธรรมจึงอนุญาตให้พักโทษได้แต่ว่าต้องสวมกำไล อี เอ็ม แปด เดือน
นะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีการ
เป็นช่วงจังหวะที่ออกมาจากประตูเรือนจำนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
คือร่างกายค่อนข้างสู้ผอมนะแต่สีหน้ายิ้มแย้ม

วิ่งออกจากเรือนจำเพื่อเป็นการแก้บนนะคะ
ก็มาในชุดวิ่งเลยค่ะ
เขาบอกจะแก้บนระยะทางที่วิ่งประมาณสิบกิโล
วิ่งจากเรือนจำกลับบ้านที่อำเภอพระพรมนะคะ
แล้วก็พอไปถึงบ้านพักเนี่ย
ก็นี่แหละค่ะแม่ยกแฟนคลับจำนวนมากก็ร่วมต้อนรับ
มอบดอกไม้สวมกอดคึกคักเลย ครับ
มีจังหวะหนึ่งผู้สื่อข่าวก็บอกว่า
พอเจอคุณแม่ใช่ไหมคะนายเทพไทยกับนายมาโนธเนี่ย
ก็ก้มกราบเท้าคุณแม่
บอกว่าดีใจมากที่ได้รับอิสรภาพ

ที่ดูแลตนตามระเบียบของกรมราชธรรมทุกประการ
ขอบคุณผู้ใหญ่ในพักประชาธิปัตย์ที่มาเยี่ยมอยู่เป็นประจำ
ส่วนทิศทางการเมืองเดี๋ยวต้องรอฟังพรุ่งนี้นะคะ
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าว
วิ่งกลับบ้านค่ะ นะคะที่อำเภอพระพรหมนะคะ ครับ
แต่ว่าถ้าพูดในส่วนของสิทธิ์ในทางการเมืองนั้น

เป็นระยะเวลาทั้ง สิ้นสิบปีด้วยกัน นะ อ่า ใช่สิบ